เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณนิวเคลียร์แล้วก็คุณเพชรจ้าค่ะ
กำลังสดร้อนเลยใช่ไหมคะพี่เชอรี่
ใช่ค่ะบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยดิฉันนอนไม่เต็มตาเลย
เพราะว่าอยากรู้ว่าตกลงแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะฮะ
เชื่อว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะ
ได้ติดตามเรื่องราวการโพสต์ของคุณนิวเคลียร์เหมือนกันนะฮะ

เมื่อเช้านี้นะคะคุณนิวเคลียร์หันศาออกมาโพสต์
แจงสถานะของเธอเองกับคุณเพชจ้า

ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเชื่อเลยว่าหลายคนนะ
คาใจนะคุณนะว่าไอจีของทั้งคู่เนี่ยไม่มีรูปคู่กันเลย

เหมือนเป็นการรีวิวหนังแต่หลายคนบอกว่าอ่านไปอ่านมา

คือก่อนหน้านี้ค่ะถ้าหลายคนได้ติดตามครอบครัวนี้เนี่ย
จะได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวในอินสตราแกรม
ของทั้งฝั่งนิวเคลียร์แล้วก็ฝั่งคุณเพชรจ้านะคะ

โมเมนต์ร่วมกันที่ถ่ายรูปลงกันบ่อยครอบครัว

ความสงสัยนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายนะ
เป็นภาพยนตร์ของภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
แล้วก็เขียนแคปชั่นคล้ายว่าเหมือนเป็นการรีวิวหนัง
ข้อความส่วนหนึ่งเขาบอกว่าชีวิตการแต่งงานมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกคู่
แต่การหย่าร้างมันก็ไม่ได้แย่ไปซะหมด
โพสต์แบบนี้คุณปัดเท่านั้นแหละหลายคนสงสัยมากกว่าเดิมอีก
แล้วพอช่วงสายวันนี้แหม่ต้องขอบคุณจริงนะ
คุณนิวเคลียร์ออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคุณเพชรจ้า
ด้วยภาพครอบครัวค่ะภาพนี้เลยนะฮะ
กำลังหอมแก้มน้องไทก้าลูกชายวัยสองขวบกันอยู่
แล้วก็เขียนข้อความอธิบายเอาไว้บอกว่า
ตอนนี้นิวและพี่เพชรจ้าเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา
มาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้วค่ะ
หลังจากนี้เราจะทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด
เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันไม่ได้มีเรื่องมือที่สามค่ะ
พี่เพชรดีกับนิวมากเป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า
เรารักกันมาตลอดแต่บางครั้งความรัก
มันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป
มันมีในเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิตและเรื่องราวซับซ้อนอีกมากมาย
เราทั้งคู่เดินทางมาถึงสุดทางของเราแล้ว
และเราได้พยายามกันสุดแล้วจริงค่ะ

ว่าเธอจะไม่ขอตอบสื่อใดหรือว่ามาให้สัมภาษณ์ออกรายการอะไรอีก
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกต้องมาเห็นตอนโตค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนั่นเองค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้นะคะ
ทั้งคุณนิวเคลียร์แล้วก็คุณเพชรจ้าค่ะ

ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ